ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เนี่ยกำลังวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็
ตอนนี้เนี่ยกำลังวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็พูดถึงกันเยอะเกี่ยวกับเรื่องของอดีตพระยันตระนะ
เคยเป็นพระดังเมื่อหลายสิบปีก่อน นะครับ ใช่ ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของการเสพเมถุนยุ่งเกี่ยวกับศรีกา
จนถูกมติของมหาเถรสมาคมให้อาบัติปราชิก มีคดงคดีอะไรอดีตพระยันตระก็เลย ค่ะ
หลีภัยไปอยู่ที่สหรัฐหลังจากคดีต่างหมดอายุความเนี่ย
เคยกลับเมืองไทยมาครั้งหนึ่งรู้สึกจะปีห้าเจ็ดใช่ไหมคุณเขียนมาสอน ดิฉันไปสัมภาษณ์มาเลยที่นครศรีธรรม
ตอนนั้นคุณเขียนมาสอนก็ไปสัมภาษณ์มาแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งคือตอนนี้
แล้วมันมีเรื่องของการที่พระสงฆ์เนี่ยไปกราบอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ก็เลยคุยกันอยู่ว่าเอ๊ะตกลงแล้วทำได้ไม่ได้อย่างไร
ไปดูคลิปตอนที่อดีตพระยันตระเนี่ยกลับมาถึงเมืองไทยก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนที่เดินทางมาถึงช่วงวันแรกเลยนะครับ
นี่พระอาจารย์เดินทางมาถึงแล้วนะคะ ที่สนามบินสุวรรณภูมิพระอาจารย์คะ นมัสการ
มาถวายพระอาจารย์นะคะพระอาจารย์นั่งอยู่รูปเดียวนะคะ
ส่วนนี้เป็นภาพตอนที่ไปที่สำนักป่าสุญญตารามที่สังขบุรีกาญจนบุรีนะฮะ
ส่วนอันนี้ตอนนี้คือตอนที่ถึงสุวรรณภูมิเมื่อ ยี่สิบแปด กันยายนท่ากาศยานสุวรรณภูมิ

อดีตพระยันตระนะฮะหรือว่านายวินัยละอองสุวรรณ

พอผ่านการตรวจสอบอะไรเรื่องโควงโควิดเรียบร้อย
ก็เดินทางไปที่กาญจนบุรีนะฮะที่สังขระบุรี
เป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่อดีตพระยันตระก็เคยมาพักที่นี่
แล้วก็จะเห็นว่าก็ยังมีคนที่เลื่อมสายศรัทธาเขา
นี่นะฮะนำผ้าขาว มาวางนำกระเป๋าสตางค์มาวางที่พื้น
ให้อดีตพระยันตระเนี่ยเดินเหยียบ
บอกว่าเพื่อความเป็นสุริมงคลนะ
บางคนก็เชื่อว่าจะได้มีโชคมีลาบจะได้ร่ำรวย
หลังจากนั้นปรากฏคลิป อดีตพระยันตระ
ใส่เสื้อแขนยาวสีส้มอยู่ข้างในนะฮะ
แล้วก็ห่มผ้าสีเขียวขี้ม้าคล้ายกับอังสะของพระสงฆ์
กางเกงขายาวสีครีม
ส่วนผมกับหนวดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
หนวดคราวยาวนะผมยาวนะครับสีขาวหน่อยนะครับ
เป็นภาพที่สวดมนต์อยู่กับลูกศิษย์ทั้งพระแล้วก็ญาติโยมนะ
เหมือนกับปฏิบัติธรรมร่วมกันอยู่เต็มสาราเลย
นี่ฮะภาพนี้นะครับแล้วอดีตพระยันตระเนี่ยนั่งบนเก้าอี้
ก็มีพระสงฆ์ที่นั่งอยู่ด้วย นั่งอยู่ข้างล่างก็มี
เก้าอี้ก็มีนะครับมีพระรูปหนึ่งที่คาดว่าเป็นพระลูกศิษย
ติดสอยห้อยตามมาจากสหรัฐนั่งคุกเข่าอยู่ข้างหน้าอดีตพระยันตระ
นอกจากนี้นะฮะยังมีคลิปที่อดีตพระยันตระ
นำพระนำแม่ชี นี่ครับ ทำท่ากายบริหาร

ถ้าลิงดีใจด้วยนะคะ
วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ ก็คือคลิปที่ชาวบ้านนะชาวบ้านไม่
เท่าไหร่นะ แม่ชีก็อาจจะมีการถามกันบ้างแต่พระสงฆ์นะฮะ
พระยันตระก็ยังเป็นพระอยู่นั่นแหละ นี่นะฮะ
พระสงฆ์กลุ่มนึงเนี่ยถึงขั้นก้มกราบก็มีนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ตรงนี้นะฮะทำให้เกิดคำถามตามมาทันทีว่า
เอ๊ะอย่างนี้มันได้หรือไม่อย่างไร ก็เขาไม่ใช่พระแล้วอะไรประมาณอย่างนี้
อาบัติปราชิกก็คือไม่สามารถกลับมาบวชพระได้อีกนะครับ
นี่ฮะตรงนี้เกิดคำถามขึ้นมาทันทีพระเนี่ยถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
อดีตพระยันตราอาจจะบอกว่าตอนนี้ ถ้าไม่ได้บอกว่าเป็นพระเหมือนเดิม
ถ้าเป็นนักบวชหรือว่าจะอะไรก็ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
ประเด็นการกลับมาของอดีตพระยันตระเนี่ยค่ะมันมีหลายเรื่องที่เกิดคำถามที่คนพูดถึงแต่ภาพภาพนี้แหละ
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปถือเป็นประเด็นสำคัญที่เกิดคำถามในสังคมนะคะ
ฉันขอหยิบยกประเด็นนี้ก็แล้วกันมาหาคำตอบให้คุณผู้ชม
ทีมข่าวของเราก็เลยไปสอบถามพระพยอมกรยาโนท่านเจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว
ถามว่าลักษณะแบบนี้ผิดไหม พระสงฆ์ไปกราบอดีตพระยันตระทำได้หรือ
พระพยอมท่านบอกว่าไม่ได้ผิดกฎหมายข้อไหน แต่ผิดจารีตประเพณี ครับ
เพราะขนาดพระเจ้าแผ่นดินยังไม่ให้พระสงฆ์ก้มลงไปกราบแบบนี้เลย
ไม่รู้ว่ามาจากสาเหตุอะไรตอนนี้อดีตพระยันตระก็ไม่ใช่พระพิสุกแล้ว
เพราะว่าคดีเนี่ยศาลตัดสินไปตั้งนานแล้ว ทางมหาเถรสมาคมก็มีมติให้อดีตพระยันตระศึกไปแล้ว
ก็หมายความว่าขาดจากการเป็นพระตั้งแต่ตอนนู้นแล้วพระพยอมท่านบอกแบบนี้นะคะ
ว่าจนถึงตอนนี้ยังมีคนศรัทธามากน้อยแค่ไหนเพื่อเตรียมจะสร้างความนิยมอีกครั้งเหมือนในอดีตที่ผ่านมา
ไม่มี แล้วยันตะในเหนือเมฆมาจากไหน
แต่ว่าเมืองไทยเราธรรมเนียมธรรมเนียมเรื่องว่า
ใครสูงใครต่ำเนี่ย มันชักจะ drop ลงไป
ระหว่าง ประเพณีธรรมเนียม กับความเลื่อมใสศรัทธาส่วนตัว
แยกกันไม่ออก ถ้าไม่แยกมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ถ้าแยกว่า อดีตเคยเป็นครูบาอาจารย์
แต่ปัจจุบันสภาพความเป็นผู้จำพรรษามีสมณะ
สัญญาอะไรไปรู้เนี่ยเขาไม่มีแล้ว
เขาอยากจะมาเช็คเรตติ้งดู
ว่ายังพอจะกลับมาฟื้นฟูศรัทธามวลชนได้เหมือนเดิมไหม
นี่นะคะอย่างที่พระพยอมท่านกล่าวเอาไว้
ครับก็คือตามหลักการแล้วอดีตพระยันตราก็คือไม่ใช่พระ
และพระจะไปกราบแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้อง
แต่ก็จะมีในมุมของคนที่เขาเชื่อถือศรัทธาเคารพในลักษณะเหมือนกับเป็นครูบาอาจารย์
หรืออะไรแบบนี้ในขณะนี้ก็ยังมีคนที่เคารพสัทธานับถืออยู่
แต่ว่าจากภาพภาพนี้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
รองผอสำนักพุทธนะคะนายสินบวรแก้วงามบอกว่า
สำนักพุทธมอบหมายให้สำนักพุทธประจำจังหวัดต่าง
เฉพาะนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นบ้านเกิดของอดีตพระยันตระ
และจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นวัดที่อดีตพระยันตระเคยจำพรรษาอยู่
ตรวจสอบค่ะว่าภาพนี้ที่ไหนกันแน่ ภาพภาพนี้จังหวัดไหนกันแน่
ตอนนี้มีหลายจังหวัดรายงานเข้ามานะคะยังไม่พบว่าภาพภาพนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดไหน
ถ้ารู้ก็จะมอบหมายให้เจ้าคณะจังหวัดนั้นดำเนินการตามกระบวนการวินัยสงฆ์นะคะ
ครับ แต่เท่าที่ทราบก็คือตอนมาถึงใหม่ก็ไปที่กาญจนบุรีอยู่ที่นึง ค่ะ
ล่าสุดมีข่าวว่าอยู่ที่สะแก้วนะ คือเชื่อว่าทางสำนักพุทธ
ถ้าท่านจะตรวจสอบก็อาจจะหาที่อยู่หรือว่าแหล่งที่มาของภาพก็ไม่น่าจะยาก

นะครับทุกผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยได้ไปเจออดีตพระยันตระมานะฮะ
ตอนนี้อยู่ที่อาสมแห่งหนึ่งนะครับน่าจะเป็นแถวสะแก้วนะครับ
อดีตพระยันตระนี่คืออายุเจ็ดสิบปีนะปัจจุบันอายุเจ็ดสิบปีนะครับ
นี่ฮะก็จะเห็นการไว้หนวดแล้วก็ผมแล้วก็คิ้วแบบนี้นะครับ
คืออดีตพระยันตระยังยืนยันว่าเป็นพระนะครับยังครองสมณเพศอยู่
ยังมีความเป็นพระสงฆ์อยู่นะ แม้จะมีมติจาก มหาเทระสมาคม
ให้อาบัติปราชิกขาดจากความเป็นพระแต่ตอนนั้น ไม่ได้เอ่ยลาศิกขา
จึงถือว่ายังเป็นพระอยู่นะครับ
เรื่องที่สำนักพุทธออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับพระสงฆ์ที่มากราบไหว้ตนนั้น
อดีตพระยันตระบอกว่าส่วนตัวไม่ขอออกแสดงไม่ขอแสดงความคิดเห็น
เพราะก็ไม่เคยสนับสนุนใครหรือบอกให้ใครมากราบไหว้
เรื่องที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นสิทธิเสรีภาพของแต่ละบุคคล
ไม่เคยห้ามและไม่เคยสนับสนุนไม่เคย พูดง่ายภาษา
แล้วแต่เขาเป็นธรรมดาของชาวโลก มีทั้งความเข้าใจและไม่เข้าใจ
เขาบอกคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืน
แสดงความเห็นเข้ามากันเยอะแยะเลยตั้งแต่ช่วงแรก
อดีตพระสงฆ์ของ รูปหนึ่งของไทยที่ตอนนั้น
มีชื่อเสียงโด่งดังมากผู้คนเลื่อมใสสัทธาเยอะมาก
แล้วสักปีสามเจ็ดเนี่ยก็ถูกร้องเรียนถูกฟ้องร้อง
เรื่องการไปเสพเมถุนยุ่งเกี่ยวกับศรีกา
มหาเถระสมาคมก็มีมติขับออกจากความเป็นสงฆ์อาบัติปราชิก
เขาก็ลีภัยไปอยู่ที่สหรัฐ บอกว่าไม่รับมติของมหาเถระสมาคมตรงนี้
คือวันนี้เนี่ยเขากลับมาที่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
คำถามว่ามีคดีความอะไรติดค้างไหมไม่มีนะฮะเพราะคดีหมดอายุความหมดแล้ว
แต่มันมีคำถามตามมาก็คือเรื่องของการ ไปกราบไหว้เคารพศรัทธาต่าง
ถ้าเป็นผู้คนโดยทั่วไปก็ไม่มีปัญหา แต่นี่มีเนี่ยพระสงฆ์อย่างเงี้ยค่ะ นี่ฮะ
พระสงฆ์ที่ไปกราบไปไหว้กันนี่คือรูปปัจจุบันนะฮะ
ในปัจจุบันที่เขากลับมาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
วันนี้เนี่ยตอนเช้า มีประชาชนส่วนหนึ่ง ไปที่จังหวัดสะแก้ว
เพราะตอนนี้อดีตพระยันตระซึ่งวันนี้อายุเจ็ดสิบปี
มีทั้งคารวาสมีทั้งพระพิสุสงฆ์ด้วยห้าสิบกว่าคน
มาฟังเทศฟังธรรมเนื่องในวันออกพรรษา
นี่ อดีตพระยันตระนะครับ ได้เทศนะเนื่องในวันออกพรรษานะครับ

วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปสัมภาษณ์
ไปสอบถามไปคุยกับอดีตพระยันตระหน่อย
ชื่อจริงคือนายวินัยละอองสุวรรณปัจจุบันอายุเจ็ดสิบปี
แน่นอนว่าคำถามที่ต้องถามก็คือว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย
สถานะปัจจุบันของท่านเนี่ย ยังเป็นพระอยู่หรือไม่อย่างไร
อดีตพระยันตระยืนยันนะครับว่าขณะนี้ยังเป็นพระอยู่นะฮะ ค่ะ
ยังครองสมณเพศมีความเป็นพระสงฆ์อยู่
แต่ขอถือศีลแปดคือพระเนี่ยต้องศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะฮะ
อดีตพระยันตระบอกว่ายังเป็นพระอยู่แต่ถือศิลป์แปด
โดยบอกว่าแม้เมื่อยี่สิบปีที่แล้วจะมีมติจากมหาเถรสมาคม
ให้ ตน เนี่ยขาดจากความเป็นพระ แต่ตนไม่ได้ เอ่ย ลา สิกขามีเรื่องมี ข่าว พอทราบกันโดยทั่วไป แต่ ทุกสิ่ง ทุกอย่าง
คือไม่ได้เอ่ยเรื่องของบทในการเปล่งวาจาศึก
จึงถือว่าความเป็นพระยังอยู่ ตอนนี้ขอถือศีลแปด
ผมไม่โกนนะหนวดไม่โกนคิ้วไม่โกนอะไรถือว่าเป็นตามธรรมชาติ
ห่มจีวอนสีเขียวซึ่งสีเขียวก็หมายถึงตามธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติและไม่ได้ผิดวินัยทางพระพุทธศาสนาด้วย
เพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้กำหนดว่าพระสงฆ์
จะต้องนุ่งห่มจีวรใส่สีอะไร ค่ะ นะก็คือแค่สีไม่ฉูดฉาด
โดยหลักคำสอนที่นำมาใช้คือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น
อดีตพระยันตระบอกกับเรานะครับบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
ขอยืนยันว่า ถูกกลั่น แกล้ง และ จุดอ่อนของพระ ก็คือ ผู้หญิง อาตมาก็ ไปอเมริกาปีสอง ร้อยสาม แปด
หรือว่าศรีกา แล้วก็เรื่องเงินด้วย ศรีกาที่เคยมีข้อพิพาทกันก็มายอมรับว่า
คือต้องต้องยอมรับว่ามีตัวตนจริงแล้วบุคคลนั้นเนี่ยเคยเป็นลูกศิษย์
ของ ตัวอดีตพระยันตะมาก่อน ส่วนเรื่องที่มีการเอาหลักฐานมาเปิด
ในตอนนั้นที่มีปัญหาเรื่องศรีกาแล้วบอกว่าเนี่ยมีบัตรเครดิต
ญาติโยมที่เขาศรัทธาอดีตพระยันตระตอนนั้นเขาเอาบัตรเครดิตไปให้ใช้
แล้วปรากฏว่าพอไปดูใบเสร็จบัตรเครดิตเอ้าไปรูดใช้ที่อาบอบนวด
เรื่องนี้อดีตพระยันตระบอกว่าบัตรนั้นเนี่ยลูกศิษย์เป็นคนถือ
ตัวของอัตมาเนี่ยตอนนี้เขาก็ยังแทนตัวว่าอัตมานะฮะไม่ได้ถือ
แล้วยืนยันด้วยว่าไม่เคยไปเที่ยวอาบอบนวดไม่เคยไปใช้บริการอาบอบนวด
พระเต็มองค์ เป็นพระเป็นพระแท้ด้วย ไม่ใช่พระหลอก แต่อาตมาตั้งอยู่ในศีลธรรมอันดี มีระเบียบวินัย ไม่ไม่ไม่ประพฤติผิดศีลธรรม ไม่ประพฤติผิดคำสอนของพระเจ้า เพียงแต่อาตมาไม่ปลงผมไม่ปลงหนวด อ๋อยังเป็นพระอยู่ใช่ไหม
อาตมาไม่ได้ไว้นะผมหนวดก็ไม่ได้ไว้

เพราะตามไม่เคยที่จะ ลาจาก ผ้ากาสวพัด
แล้วไม่เคยเปล่งวาจาลาศิกาไม่เคย
อาตมายังบอกว่าอาตมามั่นคงอยู่ในพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า

เพราะว่าการเมือง อาตมาเข้าใจ
การเมืองเข้าแทรกเรื่องอัตมาไม่มีอะไร
เพราะตมาทำงานมันเด่นเกินหน้าเกินตา
ส่วนเรื่องการเดินทางกลับมาเมืองไทยในครั้งนี้นะครับ
คือหลังจากที่ไปขอลีภัยอยู่ที่สหรัฐ
กลับมาล่าสุดก็คือเมื่อปีห้า
ตอนนั้นขดงคดีอะไรก็หมดอายุความหมดแล้ว
คุณเข็มมาสอนก็เคยไปสัมภาษณ์อยู่ใช่ไหมฮะ

นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่กลับมาในครั้งนี้เนี่ย
อดีตพระยันตระบอกว่ากลับมาเพราะคิดถึงแผ่นดินเกิด

โดยเฉพาะลูกศิษย์ที่แยกย้ายไปอยู่ตามวัด

ซึ่งก็จะอยู่ที่สะแก้วอีกสองคืนนะ
แล้วเดี๋ยวจะไปปฐุมธานี
แล้วจะไปขึ้นเครื่องกลับสหรัฐ
เช้ายี่สิบเจ็ดตุลาคม
นี่การแต่งกายเนี่ยนะฮะ
พระยันตระในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
จะสวมเสื้อแขนยาวสีส้มอยู่ด้านในนะ
ห่มผ้าสีเขียวขี้ม้าคล้ายกับอังสะของพระสงฆ์

กางเกงขายาวสีครีม

ไม่ใช่สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อแต่ยังเป็นพระเต็มรูปแบบเต็มตัว
ค่ะ เรื่องราวของอดีตพระยันตระเนี่ยค่ะ มันก็มีหลายมุมหลายมิตินะคะ ครับ
ความถูกต้องความเหมาะสมความเลื่อมใสสัทธา
เพราะว่าเขาก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพเลื่อมใสสัทธาอยู่ไม่น้อยจริงนะคะ
คือทีมข่าวของเราเนี่ยไปคุยกับลูกศิษย์ของอดีตพระยันตระ
นายพิชัยอายุเจ็ดสิบห้าเขาบอกว่าเขาเป็นลูกศิษย์ตั้งแต่ปีสองพันห้า
ตั้งแต่ปีหนึ่งแปดจนถึงตอนนี้ก็ยังเป็นลูกศิษย์อยู่เพราะเลื่อมใสในคำสอน
นี่ตอนบวชใหม่ใหม่เลยมั้ง ใช่ เลื่อมใสในคำสอนค่ะ ครับ
และเชื่อว่าอดีตพระยันตระยังไม่ได้ขาดจากความเป็นพระ
ก็อยากจะเรียกว่าพระยันตระเหมือนเดิมครับ
คดีที่มันเกิดขึ้นเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย ท่านโดนกลั่นแกล้ง
ศิษย์มองแบบนี้นะโดนกลั่นแกล้งจากคนที่ไม่หวังดี
เรื่องนี้ลูกศิษย์คนนี้บอกว่าผมก็อยู่ในเหตุการณ์นะ
คือมีคนมาให้เงินเพื่อสร้างเรื่องโยนความผิดให้กับท่าน
เขาอ้างแบบนี้นะคะทีนี้ค่ะนางธัญวีอายุห้าสิบห้าก็บอกว่า
ก็เลื่อมใสเหมือนกันเลื่อมใสในตัวพระยันตระ
คือไม่เรียกว่าอดีตพระเรียกว่าพระยันตระเหมือนกัน
ศิษย์ก็จะเรียกกันแบบนี้ครับทั้งเรื่องคำสอน
ทั้งเรื่องคุณงามความดีก็เลื่อมใสมาก
ท่านยังไม่ได้ขาดจากความเป็นพระเพียงแต่ว่าท่านไม่ได้ห่มจีวร
เหมือนพระทั่วไปท่านมีเหตุผลบางอย่าง
เหมือนกับพระอรหันต์อันนี้ลูกศิษย์พูดกับพระอรหันต์อันนี้ลูกศิษย์พูด
ที่ผมรู้เนี่ยว่ามันเป็นการกันแกล้ง
เขาว่าด่าท่านด่าอะไรท่านอย่างนี้ตลอดนะนะ
แล้วเดี๋ยวเขาแจกอยู่ท้ายรถแจก
เอาตังค์กันคนละห้าร้อย ผมเนี่ยแหละไปเข้าแถวเอากับเขาอะ

คนธรรมดาหรือเป็นพระ อืมเป็นพระ

ไม่รู้แต่ผมถือท่านเป็นพระนะแต่

ท่านก็เป็นพระค่ะ ก็ยังมีความศรัทธานะคะ
เราไม่ได้มองท่านเป็นไปตามข่าว
เนื่องจากว่าเราไม่ได้คิดว่าท่านไม่ใช่พระ
เพราะหลักคำสอนของท่านเป็นคำสอนที่ พระพุทธเจ้า

คืออันนี้ก็ความเชื่อความศรัทธาของของแต่ละคนนะเนาะ
คือคำถามก็คือว่าถ้าประชาชนโดยทั่วไป
จะมานับถือศรัทธาอะไรดิพระยันตระผิดไหม
อันนี้ไม่ผิดนะฮะเขาอาจจะบอกว่าเป็นพระสงฆ์เต็มตัว
หรือจะเป็นนักบวชหรือว่าจะเป็นนิกายหรือรัฐที่ไหน
อันนี้ไม่ได้ถือว่าผิด เขาเรียกตัวเองว่าเป็นผู้ทรงศีลอย่างนี้
ก็มีคนเราก็นับถือได้ใช่ไหมฮะ
ความเชื่อของแต่ละคนก็เราไปห้ามกันไม่ได้ไงค่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของเขาความเชื่อความศรัทธา
ถ้าตราบใดไม่มีเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องการผิดกฎหมายแล้วมาเกี่ยวข้องกันนะ
ที่บอกก็ต้องทั้งความถูกต้องความเหมาะสมและความศรัทธาเริ่มใสส่วนบุคคลไง
คือคำถามวันนี้ก็มีแค่ว่าแล้วพระสงฆ์อะ พระสงฆ์ที่ยังกราบยังไหว้อยู่เนี่ย
อันนี้มันถูกต้องไหมประชาชนด้วยทั่วไปคงไม่มีปัญหาหรอกใช่ไหมครับ
เราจะกราบจะไหว้ใครก็โอ้โหมีเยอะแยะไปหมดที่เราเห็นใช่ไหมฮะ
ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตเนี่ย อดีตพระยันตระเวลาที่มาเมืองไทย
หรือเวลามีภาพปรากฏตอนที่อยู่ที่สหรัฐนะ จะมีพระสงฆ์อยู่รูปหนึ่งจะคอยติดตามใกล้ชิดตลอด
อย่างภาพที่ตอนที่มาถึงเมืองไทยแล้วไปอยู่ที่กาญจนบุรีก่อนเนี่ย
หรือตอนที่ทำมีการสวดมนต์แล้วมีพระนั่งอยู่ด้วยก็จะมีพระรูปหนึ่งที่จะนั่งคุกเข่าอยู่ใกล้

ใช่ค่ะก็จะคอยใกล้ชิดอยู่ตลอดอย่างนี้
ผ้าสีเขียวเนี่ยอดีตพระยันตราเขาจะนั่งอยู่สูงกว่าเนี่ยนะ
นี่คือพระอาจารย์สมชาตินันทโกเป็นพระลูกศิษย์และเป็นผู้ติดตามอดีตพระยันตระนะครับ
พระสมชาติเนี่ยบอกกับเราบอกว่าติดตามอดีตพระยันตระมาตั้งแต่ตอนตัวเองอายุยี่สิบ
เพราะมีโอกาสได้เรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตอย่างทองแท้
แล้วก็ได้เรียนรู้คำสอนจากอดีตพระยันตระ
ก็จะตามไปทุกที่นะไปสหรัฐก็ไปอยู่ด้วยกัน
ส่วนประเด็นดราม่าที่มีคนเห็นภาพพระสงฆ์ มาก้มกราบอดีตพระยันตระ
พระอาจารย์สมชาติบอกว่า ก็ทราบเหมือนกันนะ
และตัวพระอาจารย์สมชาติเองก็กราบเหมือนกัน
บอกว่าตัวผมนี่ก็กราบ ตัวอัตมาก็กราบนะ
เพราะนับถือในฐานะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ที่สังคมมองว่าเอาเป็นพระเนี่ยแล้วไปกราบโยมที่ถือศิลป์น้อยกว่าเนี่ยมันไม่ผิดหรือยังไร
เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคน
ก็คือเหตุผลเดียวกันแรงบันดาลใจ
แล้วก็สิ่งที่ได้จากการประพฤติปฏิบัติธรรมและคำสอน
เหมือนเป็นความผูกพันเหมือนแบบพ่อแม่ครูอาจารย์
หรือว่าการเคยได้สัมผัสความดีงาม
มันกับเมโมไลท์ทางจิตวิญญาณมันลบไม่ได้
เรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดวันนี้เกิดมายาวนาน
แต่ว่าคนที่ศรัทธาเขาอิสระที่จะศรัทธา
แต่ทุกคนจะมีจุดยืนเหตุผลความรู้สึกความเข้าใจ
ความเห็นแจ้งเป็นตัวของตัวเอง
คือไม่ได้สังคมต้องตีกรอบแบบนี้แล้วต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น
นี่คือพระสงฆ์ที่เป็นลูกศิษย์ของอดีตพระยันตระนะฮะ
แต่สำนักพุทธบอกว่าต้องตรวจสอบเรื่องนี้นะฮะ
พระอาจารย์พยอมหลวงพ่อพยอมบอกกับเราตอนไทยรัฐนิวโชว์ในช่วงแรก
บอกว่าโอ้โหมันก็ไม่ได้หรอกมันก็ไม่เหมาะหรอก
พระสงฆ์จะไปกราบไปไหว้ บุคคลโดยทั่วไปหรือว่าผู้ที่มีสินน้อยกว่า

สำนักพุทธก็จะตรวจสอบนะครับว่าเออพระสงฆ์เหล่านั้นนะครับที่ไปก้มกราบ
พระยันตระแบบนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนเป็นใครวัดไหนอะไรยังไงบ้าง ใช่ค่ะจะตรวจสอบว่าอยู่ที่จังหวัดไหนภาพ ภาพเนี้ยมันเกิดขึ้นที่ไหนกันแน่ ครับ อ่าส่วนจากนั้น
ผิดจะดำเนินการอย่างไรต่อก็รอฟังกันต่อไปก็แล้วกัน เพราะบางคนก็บอกว่าแหมสำนักพุทธท่านก็ตรวจสอบอยู่ตั้งหลายเรื่องนี่
ใช่ไหมเรื่องนี้ท่านก็น่าจะตรวจสอบได้นะ
ก็ไม่น่าจะยากเพราะว่าเห็นบรรยากาศโดยรอบเห็นอะไรมันก็น่าจะไม่ยาก
อย่างร้านเค้กที่เขามีร่มมีรูปอะไรพวกนั้นก็ยังไปตรวจสอบ
ยังหาเจอเลยอย่างนี้ก็ไม่น่าจะหายากใช่ไหม
ท่านผู้ชมครับ พระสมชาติที่เป็นพระลูกศิษย์ของอดีตพระยันตระบอกกับเรานะครับ
บอกว่ากิจวัตรประจำวันของอดีตพระยันตระ
มีแบบนี้ครับอดีตพระยันตระนะ
จะกินเจนะกินอาหารแค่วันละหนึ่งมื้อ
ไม่บินทบาทนี่โดยเฉพาะเวลาที่อยู่ที่สหรัฐด้วยนะ

ถ้ามีญาติโยมมาเยี่ยมก็จะแสดงธรรมให้ฟัง
บางวันก็มีกิจนิมนต์ไปฉันเพลงบ้าง
ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาให้กับลูกศิษย์บ้าง
เห็นไหมฮะไม่บินทบาทด้วย
คำถามก็คือว่าเอาแล้วอยู่สหรัฐเนี่ย
โอ้โหท่านจะดำรงชีพอยู่ได้อย่างไรล่ะ
ในสหรัฐเนี่ย จะได้เงินสวัสดิการ เก้าร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน
คิดเป็นเงินไทยก็ตกสามหมื่นห้าสิบเอ็ดบาท
แล้วก็มีบัตรเครดิตที่เอาไว้ซื้ออาหารอีก
เดือนละสองร้อยเหรียญ ก็ตกประมาณ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด บาท
เพราะฉะนั้นก็เลยสามารถดำรงชีพอยู่ได้ที่สหรัฐ
อันนี้พระลูกศิษย์ของอดีตพระยันตระบอกนะครับว่า
ไปอยู่ที่สหรัฐไปลีภัยอยู่ตั้งนานเนี่ย

ทีนี้ค่ะการกลับมาประเทศไทยของอดีตพระยันตราค่ะ
เดี๋ยวเรามาไล่เรียงไทม์ไลน์กันดูหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมก็ถามเยอะนะคะว่าเดินทางเข้ามาแล้วกักตัวไหม
แล้วเมื่อสักครู่นี้ภาพก็ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย
มันก็มีประเด็นเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วยไงฮะ ครับ
ไล่เรียงแบบนี้เข้ามาเมืองไทยตั้งแต่ยี่สิบแปดกันยายนค่ะ
กักตัวนะคะ กักตัวใช่ค่ะ ภาพนี้ใช่ไหมฮะ
กักตัวที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานี

จากนั้นค่ะไปพักที่สำนักป่าสุญญตารามที่จังหวัดกาญจนบุรี
ตั้งแต่วันที่เก้าตุลาคมถึงวันที่สิบสี่ตุลาคม
วันรุ่งขึ้นเดินทางไปอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชบ้านเกิดนะคะ
แล้วพักอยู่จนถึงวันที่สิบแปดตุลาคม
ตุลาคมไปจังหวัดสะแก้วพักอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรม เกพาลิตาโพธิวิหาร
แล้วพักอยู่ที่นี่จนถึงยี่สิบสองตุลาคม
จากนั้น ยี่สิบสาม ตุลาคมจะไปพักที่บ้านลูกศิษย์ที่ปฐุมธานี
ตุลาคมเดินทางกลับสหรัฐอเมริกา
ก็ตามไม่ยากนะคะเพราะว่ารู้ว่าไปไหนมาบ้าง

ก็พอถึงวันสำคัญทางศาสนาเนี่ยก็จะไปที่วัดในเมืองเอสคอนดิโดที่รัฐแคลิฟอร์เนีย
สอนธรรมะให้กับลูกศิษย์ลูกหาในสหรัฐอเมริกา
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยว่าญาติโยมไม่น้อยนะคะ
ที่สหรัฐน่ะ คนที่เลื่อมใสสัทธาไม่น้อย ไปทำบุญไปหาเนี่ยไม่ขาดสาย
อันนี้ข้อมูลจากทีมข่าวของเราที่ไปตรวจสอบมานะ
โอ้โหถ้าพูดถึงชื่อของพระยันตระหรือว่าอดีตพระยันตระเนี่ย
ต้องบอกว่าชื่อนี้อยู่ในสังคมไทยมาแบบเป็นเวลานานหลายสิบปี
คือผ่านมาตอนนี้เนี่ยถ้าจะนับเฉพาะเรื่องของคดีความต่างเนี่ยก็จะสามสิบปีแล้วมั้ง
อดีตพระยันตราเนี่ยบวชปีหนึ่งเจ็ดนะจากนั้นปีสามเจ็ดเนี่ยถูกร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของความผิดต่าง
แล้วก็ต้องไปอยู่ที่สหรัฐขดงคดีหมดอายุความเนี่ยกลับมาครั้งแรกปีห้าเจ็ดนะ
และครั้งนี้ก็กลับมาอีกนะครับเดี๋ยวไปติดตามหน่อยนะครับย้อนดูเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับอดีตพระยันตระครับ
พระยันตราอมโรภิกขุหรือนายวินัยละอองสุวรรณในวัย สี่สิบ ปีในขณะนั้น ได้ตกเป็นข่าวโด่งดังนานหลายเดือนเมื่อปี สองพันห้าร้อย
หลังจากถูกศรีกากลุ่มหนึ่งร้องเรียนไปยังกรมการศาสนาว่า
ประพฤติตนไม่เหมาะสมแก่สมณเพศ
จากการไปล่อลวงจันทิมามายรังศรี
เสพเมถุนจนตั้งคันและมีลูกสาวชื่อเด็กหญิงกระต่าย
โดยมีศรีกากลุ่มหนึ่งมีหลักฐานเป็นภาพถ่ายและเทปบันทึกการสนทนา
ระหว่างพระยันตระกับจันทิมา
เหตุการณ์ในครั้งนั้นเป็นที่ช็อกวงการสงฆ์อย่างมาก
เพราะพระยันตระได้รับความศรัทธาเลื่อมใส

กระทั่งอุปสมบทเป็นพระสงฆ์ในธรรมยุติกานิกายเมื่อปี สองพันห้า
ที่วัดรัตนารามอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
ด้วยความที่เป็นพระรูปงามมีลีลาการเทศที่ภัยร้อ
จึงเป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังในสมัยนั้น
เมื่อพระยันตราถูกกล่าวหารุนแรงถึงขั้นอบัติปราชิก

พร้อมขอท้าพิสูจน์ด้วยการตรวจดีเอ็นเอกับเด็กหญิงกระต่าย
ซึ่งพระยันตระได้ปฏิเสธคำท้าดังกล่าว
ไม่เพียงเท่านั้นยังมีผู้นำหลักฐานออกมาแฉมากขึ้น
นอกจากจันทิมาแล้วเขายังผัวพันกับศรีกาคนอื่น
มีหลักฐานว่าเขาเคยเข้าไปใช้สถานบริการทางเพศ
และเปิดโรงแรมกับหญิงสาวในต่างประเทศ

มหาเทรสมาคมมีมติให้พ้นจากความเป็นสงฆ์

แต่อดีตพระยันตระไม่ยอมรับมติสงฆ์

ทำให้สื่อตั้งสมยาว่าจิ้งเขียว สมียันดะ และยันดะ
กระทั่งวันหนึ่งเขาได้วิจารณ์หมินสมเด็จพระสังฆราช

ทำให้อดีตพระยันตระหลบหนีไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
ในสถานะผู้หลีภัยทางการเมือง
ผ่านไป ยี่สิบ ปี ยี่สิบสาม เมษายน สองพัน
อดีตพระยันตระเดินทางกลับมาเยี่ยมบ้านเกิด
เข้ากราบพระอุปชาที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ยังคงแต่งกายด้วยผ้าคล้ายจีวอนสีเขียว
ทับเสื้อแขนยาวผมยาวผูกรวบและไว้หนวดคราวยาว
จากนั้น เจ็ด ปีต่อมา เขากลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง
ยังมาตุภูมิในวัยเจ็ดสิบปี
อ่าเรื่องราวของอดีตพระยันตระวันนี้